คุณผู้ชมแต่เรื่องสภาพอากาศเชื่อเขาได้
รวมถึงพอพี่ดาวรายงานสภาพอากาศแล้วก็นึกถึงนี่เลยค่ะ
มาอีกแล้วภาพลักษณะนี้น้ำซัดพัดรถน่ะ โอ้โห
เมื่อวานก็เพิ่งเล่า นี่ อืม ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
พัดมาจากไหนตรง นี้มันคลองชัดๆมอง ไม่เห็นว่ามันจะเป็นถนนเลย เนี่ย ใช่
เมื่อวานเรารายงานที่ภาคเหนือ ใช่เชียงใหม่แหละเชียงใหม่
ก็พยายามจะขับรถข้ามฝ่ายไงพี่เบิร์ต พอมีความพยายามนี้จะขับรถข้ามฝ่าย
แล้วน้ำป่ามันทะลักมาตรงฝ่ายแบบนี้พอดีน้ำมันก็ซัดสิอืม
แล้วตรงนี้หน้ารถหัวรถมันจมไปแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านนะเขาต้องตามตามรถมาช่วยลาก

ตอนจังหวะที่เจ้าหน้าที่พยายามจะนำตัวคนที่อยู่ในรถออกมา
สุดท้ายคนขับเสียชีวิต เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงฝ่ายน้ำล้นบ้านศาลเจ้าคุ้มขี้เหล็กค่ะที่ อ๋อเหรอโอ้
ปากช่องของโคราชทีมกู้ภัยแล้วก็หน่วยกู้ชีพอบตคลองม่วงเนี่ยได้รับแจ้ง
ตอนแรกก็บอกว่ากระบะจมน้ำโดนซัดพัดไปไกลประมาณสักร้อยเมตรได้
แล้วน้ำมันมิดหลังคาเลยมันมาติดอยู่ตรงต้นไม้นี่รถแทรคเตอร์มาค่ะคุณผู้ชม
ทีมกู้ภัยมาต้องว่ายน้ำไปจุดที่เกิดเหตุแล้วปรากฏว่ากระจกทั้งสี่ด้านมันปิดแล้วมันล็อกไง
น้ำก็ไหลเชี่ยวอ้าวชาวบ้านที่มีรถแท็กเตอร์ต้องมาช่วยลากรถขึ้นไปตรงที่น้ำมันตื้นๆ
พอลากขึ้นไปเนี่ยนำคนขับออกมาได้ ชื่อว่านายดาราหรือว่านายเชนสาธิสัตว์อายุ สี่สิบสี่ ปีอืม
คือนายดาราเนี่ยเขามีอาชีพรับจ้างส่งพวกส่งส่งพัสดุเอกชนอะ ครับ
แล้วในรถก็มีพัสดุแบบเพียบเลยเป็นสิบสิบชิ้นนะเปียกน้ำอยู่
ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาใช้สะพานใช้ทางข้ามสะพานเหล็ก
ขับไม่หยุดค่ะแล้วก็ขับลงไปในฝ่ายน้ำล้นน้ำก็ซัดพัดมาเลย
เห็นแบบนั้นนะนะชาวบ้านเขาต้องจอดรถกระโดดไปช่วย
แต่ว่าประตูรถก็เปิดไม่ได้น้ำมันก็พัดพัดรถมา
ทีนี้ชาวบ้านที่เขาช่วยไม่ได้ตอนนั้นก็เลยขี่รถเข้าหมู่บ้านไปตามชาวบ้านออกมาช่วย
แต่ช่วยไม่ได้อีกนะคะจนสุดท้ายกู้ภัยมาช่วย
แล้วก็นำร่างของนายดาราส่งโรงพยาบาลปากช่องนานาให้แพทย์ชนะสูตร
ต่อไปนะคะนี่ไงถึงบอกว่าห้ามฟังข่าวนะนะข่าวเราเราก็ห้าม
ว่าไอ้พวกทางที่มันเป็นฝ่ายน้ำล้นหรือว่าเห็นเส้นทางว่ามีน้ำท่วมเยอะ
ฝืนอย่าฝ่าไปเป็นห่วงค่ะ